ทุกผู้ชมครับมีเรื่องราวที่น่าเศร้ามากนะครับ
เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่งอายุสามสิบเก้าปี

เธอก็ถูกรถไฟเนี่ย
ขบวนรถไฟเนี่ยแล่นผ่าน แล้วจังหวะโอ้โห ค่ะ
ในระยะเพียงไม่ถึงเมตรลมมันแรง
ก็เลยดูดว่างเข้าไปกระแทกกับขบวนรถไฟ
แล้วไปกระแทกโดนบ้านของชาวบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้รางรถไฟอีกครั้ง
ค่ะ นะต้องไปปั๊มหัวใจช่วยชีวิตแต่ว่าสุดท้ายแล้วเสียชีวิตนะครับ
ที่น่าเศร้าก็คือ เธอมาหาเพื่อนของสามีเมื่อเช้าวันนี้
เพื่อที่จะมาบอกมาชวนกันว่าเดี๋ยวจะไปรับสามีที่จะพ้นโทษจากเรือนจำ

แจ้งข่าวเพื่อนสามีเสร็จก็เดินเรียบทางรถไฟมา
จะไปเอาจักรยานรถจักรยานยนต์เพื่อจะขี่จะกลับไป
ปรากฏว่าเกิดเหตุแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
ผู้ที่ถูกรถไฟเฉียวชนจนบาดเจ็บ
สุดท้ายแล้วเสียชีวิตคือนางสาวสุกริตตาประทีพงศ์อายุสามสิบเก้าปีนะครับ
จุดเกิดเหตุคือบริเวณทางรถไฟชุมชนเรียบทางรถไฟตลิ่งชัน

เหตุการณ์เกิดขึ้นแปดโมงเช้าวันนี้หลังได้รับแจ้งเหตุ
ทีมกู้ภัยมาถึงก็ต้องช่วยกันปั๊มหัวใจก่อน
แต่สุดท้ายแล้วไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้
ก่อนเกิดเหตุเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เช้าวันนี้นางสาวสุกริตตาผู้ตายขี่จักรยานยนต์มาจากบ้านแถววัดมนตบ
มาจอดแถวชุมชนใกล้ทางรถไฟ
แล้วเดินข้ามทางรถไฟไปยังบ้านเพื่อนของสามีที่อยู่ในชุมชนเลียบทางรถไฟตลิ่งชัน
ไปคุยกับเพื่อนสามีก็คือนายเปรมศักดิ์โชสกุลนะ
คุยเสร็จเรียบร้อยแจ้งข่าวว่าเดี๋ยวสามีจะออกจากเรือนจำแล้วนะ
ก็เดินออกมาจากบ้านของนายเปรมศักดิ์เดินข้ามทางรถไฟกลับไปยังฝั่งตรงข้าม
เมื่อข้ามทางรถไฟมายังอีกฝั่งหนึ่งไม่กี่วินาทีเท่านั้นครับ
มีรถไฟแล่นมาด้วยความเร็วก็ตามที่รถไฟแล่นนั่นแหละ
แล่นมาจากทางด้านหลังนะครับมาถึงตรงจุดที่ผ่านผู้ตายเนี่ย
ผู้ตายอยู่ริมทางรถไฟซึ่งมันห่างจากขบวนรถไฟไม่ถึงเมตร
ช่วงรถไฟแล่นผ่านมันมีแรงดูดฮะ ใช่ค่ะลมมันแรงเพราะว่าผ่านเร็ว
ใช่ดูดเธอเข้าไปกระแทกกับตัวขบวนรถไฟ
แล้วก็เวียงไปกระแทกกับบ้านของชาวบ้านที่อยู่ริมทางรถไฟ
ศีรษะเนี่ยแตกเป็นแผลชะกันเลยนะครับ

ซึ่งเดินสวนกับผู้ตายก่อนข้ามทางรถไฟ
เพื่อนของสามีที่ผู้ตายมาหา
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเดินสวนกับผู้ตายตอนข้ามทางรถไฟ
แต่ผู้ตายพอข้ามเสร็จแล้วได้เดินเรียบทางรถไฟไปต่อ
เพราะว่าต้องไปเอาจักรยานยนต์ที่จอดไว้
ว่าถูกรถไฟดูดไปกระแทก แล้วก็เสียชีวิต
เพื่อนของลูกชายที่เดินสวนกับเธอ
จนเพื่อนของลูกชายมาบอกนะครับผ่านไปเกือบยี่สิบนาที
มีชาวบ้านตะโกงตะโกนเรียกกันเนี่ยแล้วมีคนมาบอกว่ามีคนนอนเป็นลม
แถวทางรถไฟก็เลยวิ่งออกมาดูพบว่า เป็นเพื่อนของลูกชายที่มาหากัน
นอนแน่นิ่งอยู่แล้วนะครับหายใจรวยรินตาค้าง
เมื่อคืนนี้ ผู้ตายเนี่ยยังบอกกับเธอว่า เดี๋ยวจะนัดแนะกันนะ
กับลูกชายที่เป็นเพื่อนของสามีของผู้ตายว่าจะไปรับสามีที่จะพ้นโทษในวันนี้นี่แหละ
พ้นโทษออกจากเรือนจำกลางคลองเปรม ติดคุกอยู่สี่สิบห้าวันคดียาเสพติด
ผู้ตายนี่แบบดีใจมากที่วันนี้จะได้เจอสามีแล้วค่ะ
มาแจ้งข่าวเพื่อนมานัดกันว่าจะไปรับ

แต่ทีนี้เขาไปยืนตรงกอแต่กอต้นนั้นน่ะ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
จะไปรับกันวันนี้แหละก็เตรียมตัวจะไปรับแฟนเขาแหละ
แม่เล่าให้ฟังว่าเขาดีใจใหญ่เลยว่าแฟนจะ
ดีใจมากคือไม่ได้หลับไม่ได้นอนดีใจ
เขารู้จักกับลูกชายแต่แม่ไม่รู้จักว่าเขามาจากไหน
ก็คือคุยให้กับคนคนดีใจอะ คนดีใจสามีจะออกจากคุกแบบนี้ดีใจ
แต่มันก็ไม่คิดว่ามันจะเอารถไฟจะเอาไปได้

นายเปรมศักดิ์ เพื่อนของสามีผู้ตายนะครับ
ที่ผู้ตายมาหาเนี่ยนะครับเล่าถึงนาทีขณะปั๊มหัวใจบอกว่า
หลังจากผู้ตายออกจากบ้านไปได้สักยี่สิบนาที
มีชาวบ้านตะโกนเรียกว่ามีคนนอน
ลมก็รีบวิ่งออกมาดูพบว่าเป็นภรรยาของเพื่อนนอนอยู่
ก็เลยช่วยกันปั๊มหัวใจนะ คือเขาบอกว่าเขาปั๊มไปก็ร้องไห้ไป
เพราะสงสารนะครับแล้วก็เรียกให้คนตามเจ้าหน้าที่
รีบมานำตัวส่งโรงพยาบาล ตกใจพี่
ตอนแรกผมก็ไม่รู้ผมนั่งอยู่ข้างในฮะ

แฟนเขาเพิ่งจะ ออกจากอะไรอย่างเงี้ย
นออก ตัวเองตาย
นี่คิดถึงหัวอก หัวจิตหัวใจของสามีที่ออกจาก
เรือนจำวันนี้นะ ออกมาแล้วก็รู้ข่าวแบบอื้อหือ ค่ะ
วันนี้ที่คุณพัชรวรินพัชรปภานันทร์ผู้สื่อข่าว
รัฐทีวีลงพื้นที่ไปนะครับทางชาวบ้านในพื้นที่ก็เลยฝากบอกด้วยนะครับ
บ้านชุมชนเรียบทางรถไฟตลิ่งชันบอกว่าหลายปีที่ผ่านมามีคนเจ็บคนเสียชีวิตจากการถูกรถไฟเฉียวชนหลายคนแล้ว
อย่างปีนี้นะ สองคนนะแถวนี้ย่านทางรถไฟตลิ่งชัน
ถ้าเป็นชาวบ้านในระแวกจะรู้ดีว่าเวลารถไฟแล่นมาต้องอย่าอยู่ใกล้
ค่ะ เพราะว่าทางเดินกับบ้านคนเนี่ยจะติดกันมาก นะ ใช่
เพราะฉะนั้นคนถิ่นอื่นคนต่างถิ่นอาจจะไม่คุ้นชินเลยไม่ทันระวัง
ก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์เวลารถไฟผ่านเนี่ยอย่าไปยืนดูอยู่ใกล้
มันจะเป็นลมดูดเข้าไปนะคะแล้วก็เวลาที่เจอทางตัดทางแยกทางข้ามทางรถไฟก็ต้องระวัง